คราวนี้เป็นการจับกลุ่มพระได้คากุฏิเลย

จะบวชแทนคุณพ่อแม่ช่วงเข้าพรรษา

บอกว่าจะได้มีแรงในการทำกิจของสงฆ์แล้วก็ไม่ทิ้งหลักฐานด้วยคุณผู้ชม
เนี่ยตำรวจสพนาจอมเทียนและนายสุพศอินแย้ม
ผู้ใหญ่บ้านนาจอมเทียนที่ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ได้จับกลุ่มพระประวิทย์อายุ ยี่สิบสอง ปี
แล้วก็ยังมีวัยรุ่นอีกสองคนนะคะอายุสิบเก้าปีกับสิบห้าปี
ตอนที่กำลังมั่วสุมเสพยาอยู่ภายในกุฏิวัดแห่งหนึ่ง

แล้วที่ตำรวจสามารถเข้าไปจับกลุ่มได้
เป็นเพราะว่าชาวบ้านเขาร้องเรียนมา
บอกว่าตำรวจช่วยมาดูหน่อยเถอะ
เพราะว่าพระประวิทย์มีพฤติกรรมคือใช้กุฏิ
เป็นสถานที่มั่วสุมเสพยาแล้วก็มีวัยรุ่นมาอีก
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับพระรูปอื่นในวัด
ทีนี้พอเข้าไปตรวจสอบ
ก็เจอค่ะอุปกรณ์ในการเสพไอซ์นะคะ
ซึ่งพระประวิทย์ก็สารภาพว่าเพิ่งบวชมาช่วงก่อนเข้าพรรษานี้เอง
เพื่อที่จะทดแทนคุณบิดามารดา
แล้วก่อนที่จะถูกจับเนี่ยนะ พระประวิทย์เนี่ยให้เพื่อนก็คือนายเอ็ม
บอกว่าให้เอาข้าวเหนียวขนุนมาถวายหน่อย
แต่ให้ใส่ไอซ์มาในข้าวเหนียวในไส้ขนุนด้วย
เอามาถวายสี่ชิ้นเดี๋ยวจะฉันเป็นพัฒนาหารเพล
จากเดิมเนี่ยพระประวิทย์บอกว่าเคยเสพไอซ์ด้วยการดูดใช่ไหม
เขาก็มาเปลี่ยนรูปแบบคราวนี้มากินแทน

แต่ทีนี้เขาก็เอาน้ำกะทิมามันจะได้ไม่ขมก็กินไปด้วย
แล้วก็บอกว่าเวลาที่ฉัน เนี่ยข้าว เหนียวไส้ขนุนไส้ข้าวเหนียว แล้วมียาไอซ์อยู่เนี่ยครับอะฮะ
ทำให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยมีเรี่ยวแรงในการทำกิจของสงฆ์ได้มากขึ้น
ฟังเสียงพระประวิทย์หน่อยค่ะ

น่ะเอายาไอยัดใส่ข้าวเหนียวให้หลวงพี่กิน อ๋อให้หลวงพี่ กินนะครับ ครับ อืม อืม ครับ ยัดใส่ขนุน ข้าวเหนียวขนุนนะครับ ครับ แล้ว ตอนผมฉันครั้งแรกอะมันขม เอ๊ะแล้วผมก็เลยเอากะทิ น้ำกะทิเขาอะมาราดแล้วก็กินมันไม่มันจะไม่ออกขม
ก็คือมีโยมเพื่อนของหลวงพี่เหรอ?
เอายาไอใส่เม็ดขนุนให้ใส่ขนุนให้กิน

แล้วก็ถามว่ายาไอซ์ที่ยัดใส่ข้าวเหนียวในขนุนเนี่ย

พระประวิทย์บอกว่าไม่ใช่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ออกเดินบิณฑบาตเช้าๆ
จะบอกให้เพื่อนเนี่ยเอายาไอซ์ยัดใส่พวกไส้ขนมเอามาใส่บาทเอามาถวายเป็นประจำเลยแล้วบางครั้งก็ให้เอามาส่งที่กุฏิ
เพราะว่าที่เปลี่ยนจากการเสพจากการดูดมาเป็นการกิน
เพราะว่าหนึ่งคือไม่ทิ้งหลักฐานเอาไว้
แล้วก็สองคือมันก็เข้าไปในร่างกายเลยค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกว่านำตัวไปทำพิธีลาศิกขา
แล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปหลังจากนี้นะคะ